คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับ
เป็นวินาทีตัดสินชีวิตของครอบครัวของป้าออนจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ว่าเขาจะสามารถพลิกวิกฤตกับการตอบคำถามเพียงสี่ข้อนะครับ
บ้านที่กำลังจะถูกเจ้าหนี้ยึดไปภายในเดือนเมษายน
อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ
อีกไม่กี่ชั่วโมงบ้านหลังนี้จะอยู่กับพวกเขาหรือไม่
เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของป้าออน
ให้เขาตอบคำถามให้ได้มากที่สุดนะครับ

รับ หนึ่งหมื่นบาท

ตอบถูก๓ข้อรับ๑๐๐๐บาท
ดวงดีวันนี้ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุด
ถึงหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้ว
ผม จะเลือกเฉลยจากเรื่องลำดับญาติเป็นข้อ

คำถามสำหรับข้อนี้มีอยู่ว่า
ถ้าอาโปเป็นหลานอาเปี๊ยก แล้วอาเปี๊ยกจะเป็นอะไรกับพ่อของอาโป

ออนเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
นั่นก็คือน้อง

ถูก

ก็ยังดีกว่าไม่มีสักบาท

แต่ตอนนี้ป้าได้ทุนไปต่อชีวิตในข้อแรกนะครับ

ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้มีอยู่ว่า
สถานที่ใดไม่ได้อยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ด

ลุงพันธ์เลือกตอบตัวเลือกที่สี่

ถูกไม่ถูก

ผาแต้มนะครับที่ไม่ได้อยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดผาแต้มอยู่จังหวัดอุบลนะครับ
ก็สรุปว่าตอนนี้ มีเงินทุนไปต่อชีวิตถึง หนึ่งหมื่น บาท
ถ้าเผื่อว่าเรื่องนี้ถูกอีกเป็นข้อที่สามนั่นหมายความว่า
เดือนเมษายนนี้นะฮะบ้านหลังนี้ก็จะยังอยู่เป็นของเรา
ไม่ต้องถูกเจ้าหนี้เขามายึดเอาไป
ไปพร้อมกันนะครับว่าบ้านหลังนี้จะอยู่หรือไม่อยู่
ขึ้นอยู่กับ คำถามเรื่องนี้นะครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องคณิตศาสตร์ครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้มีอยู่ว่า
ข้อใดต่อไปนี้ มีค่าไม่เท่ากับสี่สิบแปด

ซึ่งน้องเสกเลือกตอบตัวเลือกที่สาม
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก

หมายถึงว่าบ้านหลังนี้จะยังอยู่กับตาและยายนะฮะ

ก

พี่สิทธิ์
พี่สิทธิ์พี่สิทธิ์
พี่สิทธิ์

พี่สิทธิ์
พี่สิทธิ์
พี่แจ๊ค

น้องเสกตอบถูกนะครับ
ก็คือ หก เจ็ด สี่สิบสอง นะครับ
ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของยายอ่อนด้วยนะครับ
ตอนนี้ไม่ต้องเสียบ้านไปแล้วรับทุนไปต่อชีวิต

พบกับความเฉลยอีกหนึ่งข้อไปพร้อมๆกันนะครับว่า
ครอบครัวของป้าออนนี้
จะได้ทุนไปต่อชีวิตหนึ่งล้านบาทหรือไม่นะครับ
กับคำถามในเรื่องภาษาไทย
คำถามในเรื่องนี้มีอยู่ว่า
ข้อใด เขียนชื่อจังหวัดผิด

ซึ่งน้องอาโปเลือกตอบ
ตัวเลือกที่สี่ มหาสารคาม

ถ้าถูก
ล้านนะยาย ล้านหนึ่งยาย

ก็คือจังหวัดยะโสธรตัวเลือกที่หนึ่งนะครับ
คำว่ายะโสธรไม่มีสระอะนะลูก
ครอบครัวของคุณยายออนจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งแสนบาท
ยาย ยายมีอะไรอยากจะพูดกับ

ที่มีรายการนี้ดีมาให้ยายหมดหนี้

ไม่มีบ้านอยู่แล้วค่ะ
ยายดีใจมากเลยไม่รู้จะพูดอะไร

ก็ในเรื่องสุขภาพก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
ผมอยากจะฝากอย่างนี้ครับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ
ถ้าเผื่อว่าใครที่พอที่จะมีกำลัง
หรือมีเจอหมอดียาดีเนี่ยนะครับ
ลองติดต่อประสานมาเพราะว่าสงสารเด็กจริง

เก่งทางวิชาทางนี้นะครับ
ช่วยลองดูนะฮะเผื่อจะเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ

สำหรับครอบครัวของป้าออนจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ก็ได้ทุนไปต่อชีวิตนะครับ

สำหรับท่านที่มีวิกฤตและชีวิตหาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ส่งเรื่องราวของคุณที่เผชิญกับวิกฤต

แล้วทางทีมงานนั้นจะติดต่อไปนะครับ

กับครอบครัวของคุณในเกมต่อชีวิต
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ภูมิใจมากครับที่หลานเสกทำได้
ถ้าเสกทองไม่ได้สักคนก็หมดเลยครับ

ดีใจสุดๆเลยค่ะ ที่

ขอบคุณทางรายการมากเลยครับที่ให้โอกาส